มาแล้ว ใครที่รอคอยความสุข
กับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร เฮ ยก ตำบล เฮ ยกตำบล และวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะคะซึ่งหนึ่งในของดีของลำพูนนั่นก็คือลำไย ครับ ลำไยลำไยจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าทุกวันนี้ลำไยเขานำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างติดตามกันเลยใน

แปรรูปลำไยอบแห้งเนื้อสีทองถุงทองเจ้า
ลว่าลำไยที่ชุมชนเยอะ
มาลำไยก็ต้องนึกถึง มาลำพูนแม่มาลำพูนก็นึกถึงลำไยตอนนี้หนูจะไปหนูทำแม่สับสนหนูเข้าใจ เอา
แต่เราอยู่ลำพูนแล้วลำไยเพียบงั้นเล่าถึงปัญหา
ก่อนย้อนกลับไปตอนที่ลำไยมันล้นตลาดเราจัดการกับมันยังไง ก่อนทิ้งเลยเหรอ มันเก็บได้ ทิ้งเลยค่ะ ค่ะ
สักกี่วันถ้าเป็นลำไยสดเนี่ย หนึ่งถึงสองวันมันก็เสียแล้ว ทิ้งหมดเลย ก็เลยทีนี้เลยมีแนวคิดอะค่ะว่าเราทำอะไรยังไงจะให้มันเก็บได้นาน ก็เน่าเลยเหรอคะ
นะคะก็เลยเอาเห็นผู้เท่าผู้แก่ที่บ้านตอนนั้นเขาทำลำไยกัน เราก็เลย

เชลไลท์หนึ่งปีค่ะ ค่ะ หนึ่งปี
หูเนื้อคุณชนะชิมแบบสดเลยให้กินแบบสดก่อนเลย
กินเลยระวังเม็ดติดคอ มัน
มันฉ่ำเด้งฉ่ำนี่คือเอกลักษณ์
เนื้อหนาหวานเจี๊ยบเลยน้องใบตองเลย
ทีนี้ก็คือแปรรูปออกมาเป็นลำไยอบแห้งสีทองขออนุญาต
เดี๋ยวจะให้ชิม ผมมีคำถามคือมันกินได้เลยใช่ไหม?
กินได้เลยค่ะทำน้ำลำไยก็ได้
หรือเป็นส่วนผสมอาหารต่างๆได้ค่ะ เอาไปใส่
แต่ว่าไม่แข็งแล้วก็หอม
มันจะหนึบกว่า มันจะเหนียวหนึบ แต่ว่าไม่แข็ง แล้วมันหอม แต่ว่าอันเนี้ยแม่หนูไม่เคยเห็นลำไยสีทองสีแดง
อะไรเนี่ยแม่ ทำเป็นกิมจิเหรอ?
ค่ะ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทางพัฒนาชุมชนนะคะ
ครับ เอ่อ ทำเป็นบ๊วยลำไยค่ะ
ก็คือค่ะทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ให้คำแนะนำว่าเรามีผลิตภัณฑ์ของดีเป็นลำไยอบแห้งอยู่แล้ว

ใช่ก็เลย ทำเป็น บ๊วยลำไยหรือลำไยรสบ๊วย แม่ ก็เลย
ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้กำลังจะไปที่ดูไบเดือนหน้า
ไปจอยไปเจาะตลาดที่ดูไบ
โอ้โหนั่นคือตลาดใหญ่ที่มีกำลังซื้อมากนะน่ะ โอ้นี่ดูดูดูดู ค่ะ

อร่อยอะ ลำไยรสบ๊วย เหมือนกินบ๊วยแต่เป็นเนื้อสัมผัสลำไยหอม ใช่ค่ะ
คือมันตอบโจทย์คนที่แบบอาจจะไม่ชอบแบบหวานเจี๊ยบ
และอันนี้อะแม่ด้านหน้าไหนนะเนี่ย
เป็นน้ำลำไยค่ะลำไยสีทองก็คือทำน้ำลำไย
เรามาบดเป็นผงเลยต่อไปเราไม่ต้อง ทำละ

สำหรับใครที่ดูอยู่ถ้าเกิดเราสนใจอยากจะสั่งซื้อค่ะแม่หรือเอาไปขายอย่างนี้

หรือเพจลำไยถุงทองก็ได้ค่ะ
แล้วคือทางกรมการพัฒนาชุมชนอย่างนี้เขาช่วยอะไรแม่บ้างในการแบบพัฒนา
ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนมากๆอะค่ะที่ช่วยสนับสนุนเรื่องการผลิต
เรื่องการต่อยอดนวัตกรรม เรื่องการ วางแผนการ ธุรกิจการตลาด แล้วก็ขยายเพิ่มช่องทางตลาด ครับ
ให้เราเข้าไปสู่แข่งขันเข้าสู่ระดับโอท็อปห้าดาวของจังหวัดลำพูนนะคะ
ค่ะและนี่แหละของดีของเด็ดวันนี้ขอบคุณแม่มากนะคะ

และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะครับ
เย่อร่อยจริง